ข่าวนี้คุณครูอยู่เพชรบูรณ์

ชนมอเตอร์ไซค์ไฟลุกท่วมคนขี่มอเตอร์ไซค์เสียชีวิตครับ
คือไม่มีภาพตอนชนแต่ได้ยินเสียงไหม
เห็นความสั่นไหวของทางฝั่งขวามือด้วยพี่เบิร์ต
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับกล้องวงจรปิดนะครับ

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่บ้านกุฏิพระ

ชนแดนเพชรบูรณ์ช่วงเย็นของเมื่อวานนี้
คันนี้ครับอยู่ข้างทางสภาพด้านหน้าพังยับเลย
แล้วก็มีรอยถูกไฟไหม้เสียหายด้วย
ห่างออกไปไม่ไกลไปเจอมอเตอร์ไซคอนด้าคุณผู้ชม
ไปเจอมอเตอร์ไซคอนด้าไฟไหม้อยู่
เหลือแต่ซากเหลือแต่ซากจริง
แล้วเจอผู้เสียชีวิตหนึ่งศพเป็นผู้หญิงครับ
คือขออภัยใบหน้านี่คือนะฮะเป็นแผลเยอะนะ
ร่างเนี่ยติดอยู่กับต้นไม้นะครับ
ทราบชื่อคือนางสาวหยาดฟ้าบุญมากอายุสิบเก้าปีเท่านั้นเอง
จากการสอบถามนางนัทนิชาโทนแจ้งอายุสามสิบหกปีเจ้าของรถ
เธอเล่าบอกว่าเธอเป็นครูอยู่โรงเรียนบ้านตะกุดจันทร์เนี่ยนะครับ

พอมาถึงตรงนี้จุดเกิดเหตุเป็นจังหวะเธอขับแซงไง

แต่มันก็เป็นจังหวะเดียวกับผู้ตายจะเลี้ยวขวา

พอชนปั้งเขาให้รถผู้ตายเนี่ยนะครับ

โอ้โหไม่คิดเลยว่าจะเกิดเหตุร้ายแบบนี้
ยังไงเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ก็จะสืบสวนสอบสวนต่อไปครับ
ขอแสดงความเสียใจด้วยจริง